ครับไปดูความคืบหน้าในการค้นหาเรือแล้วก็สองสามีภรรยาที่อยู่กับเรือเนี่ย
แล้วก็จมศูนย์หายไปพร้อมกันเมื่อวานนี้เป็นเรือลากจูงสินค้านะครับค่ะ
ก็จมลงที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสามแยกวัดพนันเชิง
ที่พระนครศรีอยุธยาเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าศัก
ค่ะนะฮะเมื่อวานนี้เราก็เห็นภาพเหตุการณ์นะครับ
เราดูรายละเอียดกันไปเรียบร้อยหมดแล้ววันนี้คือการค้นหาผู้สูญหายทั้งสอง
คนที่อยู่กับเรือนะครับนายสมชายทานกุลอายุหกสิบสี่ปี
เป็นคนขับเรือ และนางนรมน จันทรโชธเป็นภรรยาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้หญิงที่พยายามจะไปปลดเชือกเรือที่ผูกติดอยู่กับเรือที่เป็นเรือสินค้า
แล้วปลดไม่ทันก่อนจะล่มแล้วก็จมลงไปเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือหากันทั้งวันเมื่อวานนี้น้ำแรงมากน้ำวนมากนะ
กระแสแรงมากยังหาไม่เจอนะครับวันนี้เริ่มปฏิบัติการค้นหาต่อเป็นวันที่สองนะครับ
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้า แต่ก็เหมือนกับเมื่อวาน เนี่ยฮะ ค่ะ
น้ำมันค่อนข้างแรงนะเป็นกระแสน้ำวนแล้วก็ขุ่นด้วยนะครับ
คาดว่าจะจมลงไปข้างล่างเนี่ยลึกเป็นยี่สิบเมตรนะฮะ
คือวันนี้เจ้าหน้าที่วางแผนเนี่ยทั้งจากกรมเจ้าท่าด้วยชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยอายุทยาด้วย
กู้ภัยปฏิบัติการพิเศษทางน้ำทางทะเลด้วย
วันนี้มาช่วยกันหมดนะฮะวางแผนก็คือจะใช้เรือ
ขับประกบคู่กันเว้นระยะห่างกันเอาโซ่เหล็กใหญ่ยาวสี่สิบเมตรทิ้งลงไปใน
ลากโซ่สแกนใต้น้ำ รวมทั้ง ใช้เครื่องโซน่าสแกนของกรมเจ้าท่าสแกนหาวัตถุใต้น้ำด้วย
ซึ่งจะมีความแม่นยำสูง สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่เจอเนี่ยจะใช้โรบอทของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
เพื่อจะค้นหานะฮะ หาตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าคือ วันนี้เราไปเจอไม้พายก่อน
เจอไม้พายเรือของเรือลำที่ประสบเหตุเนี่ยฮะลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
ก็เลยเชื่อว่าเรือน่าจะอยู่แถวนี้ อาจจะยังถูกซัดพัดพาไปไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุเท่าไหร่นะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เครื่องสแกนโซน่าเนี่ยตรวจสอบใต้น้ำเพื่อยืนยันนะครับปรากฏว่าเครื่องเนี่ยยืนยันว่าเจอวัตถุอยู่ใต้น้ำนะ
คือห่างจากจุดที่จมเมื่อวานนี้สักประมาณห้าร้อยเมตร คือเมื่อวานเนี่ยก็ ก็มีการสแกนแล้วเจอเหมือนกัน
แต่พอนักประดาน้ำลงไปเนี่ยพบว่ามันเป็นต่อไม้ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องลงไปดูอีก
ส่งนักประดาน้ำลงไปตรวจสอบนะครับนักประดาน้ำลงไปยืนยันว่าใช่จริงๆนะฮะ
เป็นเรือลำที่ประสบเหตุจริงๆนะครับทีนี้ก็ต้องวางแผนต่อว่าจะทำยังไงนะจุดเริ่มต้นจุดแรกก็คือ
ลงไปอีกรอบหนึ่งคือเอาทุ่นเนี่ยไปมัดกับเรือเพื่อทำเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเรืออยู่ตรงจุดไหน
เพื่อถูกน้ำพัดไปอีกจะได้รู้ว่าอยู่จุดนี้นี่นะฮะก็มีนายเมธีสมบูรณ์ฐานะนะครับ
เป็นกู้ภัยปฏิบัติการพิเศษทางน้ำทางทะเลนะครับเป็นคนดำลงไปเอาทุ่นเนี่ยไปมัดกับเรือนะฮะ
สุดท้ายก็มัดได้นะครับซึ่งคุณเมธีบอกว่าโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะลงไปเนี่ย
จุดที่เรืออยู่เนี่ยลึกยี่สิบเอ็ดเมตรกว่า ยี่สิบเอ็ดเมตรกว่านะฮะแล้วน้ำวนไหลแรงมาก
ยิ่งดำลึกลงไปน้ำก็ยิ่งแรงมีเศษย่าเศษไม้ไหลมาเต็มไปหมด
ต้องระมัดระวังมากที่สำคัญก็คือมืดมากมืดขนาดไหนคุณเมธีบอกว่า
ทัศนวิสัยคือเป็นศูนย์ฮะ คือลงไปถึงตัวเรือข้างล่างเนี่ย
มองอะไรไม่เห็นเลยต้องใช้วิธีลูบคลำเอา แล้วก็เอาทุ่นเนี่ยมัดติดเอานี่นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยมัดทุ่นได้นะครับแล้วเดี๋ยวต้องใช้เชือกใหญ่เนี่ยมาผูกกับเรือแล้วก็ค่อยลากจูงขึ้นมานะฮะ
พอลงไปเนี่ยปัญหามันคืออันดับแรกคือมันจะมีพวกไม้พวกย่าต่างๆมันจะติดอยู่ที่เชือกครับ
พอทีนี้เราลงไปเนี่ยมันต้องคอยเอาเอาพวกหญ้าเอาไม้ออกมันก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่กว่าเราจะลงถึงครับ
พอเราลงไปแล้วเนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันคือน้ำครับน้ำมันแรงมันจะพัดตัวเราเนี่ยจะโยนขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเราเล่นชิงช้าสวรรค์ครับ
แล้วก็จะเจอที่น้ำวนน้ำวนมันจะพัดตัวเราเนี่ยพยายามจะพัดตัวเราให้หลุดออกจากลายของเชือก
ใต้น้ำแรงมากครับส่วนทัศนวิสัยในการมองเนี่ยเป็นศูนย์เลยครับมองไม่เห็นเลย
ต้องใช้อาการสัมผัสโดยการใช้มือ จับต่อกันลงไปครับจับต่อลงไปกับนักดำหนึ่ง
ยิ่งลึกยิ่งแรงแล้วก็มันจะเป็นน้ำวน โอกาสถ้าเราหลุดออกจากเชือกเนี่ยแล้วเราไปติดตรงน้ำวน
โอกาสที่เราจะขึ้นสู่ผิวน้ำมันยากมากครับ ยากมาก
อันตรายครับอันตรายยากครับยากแล้วก็อันตรายด้วยครับ ยิ่งยิ่งเราลงลึกยิ่งอันตรายครับ
โอกาสที่เรือเนี่ยมันจะพลิกกลับมาได้ครับมีโอกาสเพราะว่ามันดึงตึงไว้อยู่ครับ
มาดึงตึงไว้เรือมันจะพลิกอยู่ประมาณนี้ครับโอกาสถ้าเราไปเนี่ยมันอาจจะพลิก

เท่ากับว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรืออยู่ตรงไหนนะฮะจมอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่ายังไม่เจอ
คุณลุงสมชายกับคุณป้านรมนนะฮะยังไม่เจอนะครับ นี่คือภาพล่าสุด นะฮะ จำนวนสองเหมือน มาก
ตอนนี้ก็ยังปฏิบัติการกันอยู่ นะครับคือตอนนี้หลังจากที่ผูกทุ่นได้เสร็จเนี่ย ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาดำลงไปต่อนะฮะเพื่อเอาเชือกเป็นเชือกขนาดใหญ่
เส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบสองมิลลิเมตรลงไปมัดติดกับเรือ
ก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเพราะว่าเส้นเดียวไม่พอต้องใช้สามเส้น
ก็ต้องสลับกันลงไปเพราะว่าเรือเนี่ยน้ำหนักประมาณหนึ่งตันนะ
กิโลกรัมนะฮะก็ต้อง เอาเชือกหลายเส้นหน่อย
เพื่อจะลากไปในจุดที่คาดว่าจะพาไปในจุดที่สามารถ
จะดำลงไปแล้วก็ไปดูคนที่ติดค้างอยู่ด้านใน
หรือว่าจะสามารถดึงขึ้นฝั่งมาได้สำหรับเรือนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คือวันนี้ระหว่างปฏิบัติการมีนักประดาน้ำ
ของทีมกู้ภัยอยุธยาที่ลงไปผูกเชือกเนี่ยคือถึงขั้นหายใจไม่ทันเนี่ย
เกือบหมดสตินะครับ ดียังขึ้นมาทันนะฮะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ท่านนี้
ลงไปสามรอบนะฮะค่ะคือรอบที่สามเนี่ยขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
หมดแรงเลยนะฮะใช่ค่ะเพราะน้ำลึกมาก เจ้าหน้าที่เอ่ยปากเลยว่า
ยากจริงจริงการดำลงไปเนี่ยอันตรายด้วย คุณผู้ชมคะ
ลูกของนางสาวนรมนผู้สูญหายอะค่ะก็มาติดตามการค้นหาตั้งแต่เช้า
เธอคุยกับทีมข่าวว่าสิ่งเดียวที่หวังตอนนี้ก็คือหวังที่จะได้พบร่างของแม่
ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามนะคะแต่ลึกลึกแล้วเนี่ย
เธอก็ยังหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นกับคุณแม่แต่อีกมุมหนึ่งก็ทำใจเอาไว้บ้าง
คาดว่าร่างของแม่อาจจะยังติดอยู่ในเรือ เพราะว่าเมื่อคืนเธอฝันเห็นแม่
และฝันเห็นนายสมชายยังอยู่ในเรือ ฝันว่าทั้งคู่ยังอยู่ในเรือ
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในเรือก็เลยมีความหวังในลักษณะที่ว่า
ถ้ากู้เรือขึ้นมาได้อะค่ะอาจจะได้เจอร่างเป็นร่างไร้วิญญาณ
ก็จะนำร่างของแม่ไปประกอบพิธีทางศาสนา วันนี้เห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจแล้วก็อยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนจริงๆ
ปฏิบัติภารกิจกันอย่างสุดกำลังนะคะอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วยว่าก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเจ้าหน้าที่เองเป็นหลักค่ะ
นอนก็ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ยัง ภาพมันติดตาพี่แล้วก็ยังฝันถึงเขาเลย
ฝันฝันค่ะ เขาไม่ได้มาบอกอะไรหรือว่าอะไรแค่ฝันเห็นว่าเขาอยู่ในเรือยังอยู่ในเรือสองคนเลยอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราเอาเรือขึ้นมาเราจะได้เจอหรือเปล่ายังไม่รู้นะ
ขอบคุณจากใจเลยแล้วก็ อยากให้พวกพี่เขาปลอดภัยอย่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจชีวิตของทุกคนมีค่า นี่นะคะส่วนทางด้านของนายกฤษดา
ลูกของนายสมชายผู้สูญหายก็มาเฝ้ารอติดตามการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่นะคะ คือสามีภรรยาคู่นี้ที่สูญหายจมไปกับเรือเนี่ยนะคะ ครับ
ต่างฝ่ายต่างก็มีลูกติดไงคะลูกก็มาเฝ้าติดตามการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ตลอดทั้งวัน
คือตัวนายกฤษดาบอกว่าตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้เจ้าหน้าที่ลากเรือออกมาในจุดที่น้ำนิ่งแล้วก็สามารถค้นหาพ่อที่อาจจะยังติดอยู่ในเรือ
เพราะมั่นใจว่าพ่อน่าจะยังอยู่ในเรือค่ะเท่าที่ดูคลิปตอนเรือล่มคือเห็นว่าพ่อยังจับพวงมาลัยเรืออยู่
ก็เลยเชื่อแบบนั้นว่าพ่อน่าจะยังอยู่ในเรือติดอยู่ในเรือ
นายกฤษดาลูกชายเนี่ยก็บอกว่าช็อกมากนะคะคือพ่อขับเรือมาทั้งชีวิต
ตรงนี้เป็นสามแยกวัดพนันเชิงน้ำไหลแรงและน้ำวน
แต่ว่าพ่อก็เคยขับผ่านนะเคยขับผ่านมาโอ้โหยี่สิบสามสิบปีเคยผ่านตรงนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายก็นี่แหละค่ะเรื่องของอุบัติเหตุมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอจริงๆ ผมเห็นในในคลิปในข่าวแล้วตัวพ่อเองเนี่ย แกไม่ได้หลุดตอนที่แบบมันพลิกคว่ำแกก็ยังจับพวงมาลัยคาวินาที
สุดท้ายที่แกแกคว่ำครับแกก็ยังจับอยู่นะครับมันมันมันเป็นอุบัติเหตุที่ ไม่มีใครคาดคิดครับแบบ ผมยังผมยังช็อกเลยตรงที่ว่าร่องน้ำนี้ไม่ใช่พ่อเพิ่งเพิ่งขับหรือเพิ่งเพิ่งมาเดินหรือว่าหน้าน้ำที่มัน
ของเราคุณจิรยุทธ์บุญชูติดตามการค้นหากันอยู่ในล่าสุด
ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะคุณจิรายุทธ์ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนได้ยินผมชัดเจนไหมครับ

เห็นบอกว่าเจอเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งเหรอฮะ
คือตอนนี้ครับได้รับการยืนยันว่าเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เรือจมนะครับประมาณสิบกว่ากิโลเมตร
แต่ยังไม่รับการยืนยันว่าศพที่เจอนะครับเป็นผู้สูญหายหรือไม่นะครับ
แต่ชัดเจนว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนครับซึ่งตอนนี้ทางญาติของผู้สูญหายที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ยืนยันตัวตนว่าศพที่เจอนะครับเป็นผู้สูญหายจริงหรือไม่ครับณตอนนี้
แต่ไกลไปสิบกิโลเมตรเหรอฮะ
ใช่ครับไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรซึ่งมันสอดคล้องกันกับข้อมูลของทางเจ้าที่กู้ภัยที่ให้กับทีมข่าวเมื่อวานนี้ว่า

ถ้าตามคลิปคือเขาอยู่นอกตัวเรือถูกต้องไหมครับ

เขาจะต้องไม่ได้ติดอยู่กับเรือ
ฉะนั้นร่างของเขาจะต้องลอยไปตามแม่น้ำ

ตอนนี้กำลังไปดูกันอยู่ใช่ไหมฮะ อธิบายเพิ่มค่ะ
เรื่องของการเจอศพผู้หญิงลอยน้ำค่ะ

แล้วก็ได้มีการพยายามที่จะนำศพขึ้นมายังไงบ้างอะคะ
เบื้องต้นเท่าที่ทราบมาคือเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเกาะแก้ว
ที่เขาเป็นคนขออภัยครับเกาะเกิดนะครับ

ให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับเดินทางไปตรวจสอบทันที
ซึ่งซึ่งทางเจ้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ยืนยันมาแค่เพียงว่า

ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนว่าเป็นศพของใครครับ
ครับกำลังไปตรวจสอบกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ทีนี้คุณ จิรา ยุทธ์ครับ ครับเราเห็นภาพที่คุณจิรายุทธ์ ณ ตอนนี้กำลังไปตรวจสอบครับ
ได้ส่งภาพมาให้เราได้ชมทางหน้าจอเนี่ยฮะ

นี่คือกำลังดึงเชือกที่ไปผูกเรือที่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการผูกเชือกเส้นใหญ่
ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ
ผูกติดกับเรือที่อยู่ด้านล่างนะครับสามเส้น
และพยายามที่จะดึงเชือกขึ้นมา
เพื่อจะเอาเรือเข้าไปอยู่ในจุดที่น้ำนิ่ง

แต่ว่าไม่สามารถดึงออกมาได้ครับ
เพราะว่า เรือหนักประมาณหนึ่งตัน
แล้วก็ต้องลากทวนกระแสน้ำด้วย
ทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะลากออกมาครับ
เพราะว่ากลัวว่าถ้าออกแรงไปกว่านี้
เชือกจะขาดนะครับแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อคนบนเรือได้ครับ

หรือว่าจะมีการเพิ่มเรือลากลงไปอีกไหมครับ
ดังนั้นคืนนี้จะปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องกันไป
จนถึงขั้นตอนไหนยังไงอะคะ

ที่ยืนยันนะครับว่าคืนนี้จะปฏิบัติภารกิจ
โดยการนำเรือที่อยู่ตรงกลางแม่น้ำนะครับ
ออกมาไว้ริมฝั่งจุดที่มีน้ำนิ่งให้ได้ก่อนนะครับ
ซึ่งณตอนนี้จะเห็นได้ว่าคือมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้นำสปอร์ตไลท์หรือไฟส่องแสงสว่างนะครับ

เพื่อจะง่ายต่อการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ

ได้มีการประกาศด้วยว่า ห้ามเรือเข้ามา

เพราะว่าหนึ่งเลยคือเป็นความสะดวก

เป็นเรื่องของความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่เอง
หากว่ามีการดึงเรือแล้วแล้วเชือกมันขาด
แล้วมันไปโดนกับเรือที่แล่นผ่านมาจะเป็นอันตรายได้ครับ
ครับ คือปลายเชือกหนึ่งก็คืออยู่ใต้น้ำที่ผูกกับเรือ

อีกปลายเชือกนึงเนี่ย เจ้าหน้าที่จะใช้เรือที่อยู่ข้างบนนี้ดึงใช่ไหมฮะ อ่าใช่ครับ

แต่ถ้าตอนแรกนะครับเจ้าหน้าที่นะครับมีการประเมินสถานการณ์ว่า
อาจจะใช้มากกว่าหนึ่งลำนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ
เพราะว่าถ้าจะใช้มากกว่าหนึ่งลำจะต้อง โยนเชือกไปอีกหลายเส้น
ซึ่งการดำลงไปใช้เชือกมัดกับตัวเรือที่อยู่ด้านล่าง
มันยากมากเพราะว่าลึกกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตร
น้ำยิ่งลึกยิ่งน้ำวนยิ่งไหลแรง
จึงเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเจ้าที่กู้ภัยนะครับ
เพราะว่าตลอดการปฏิบัติภารกิจนะครับ ผมเกาะติดสถานการณ์นะครับ
มีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำถึงสองคนด้วยกันนะครับ
ที่ หลุดจากเชือกจนล่างจนตัวนะครับลอยไปกับแม่น้ำ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องเอาเรือลำเล็กนะครับไปรับไปรับมาครับสองคนสอง สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับครับ
แต่ก็เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำทั้งสองคนก็ปลอดภัยทั้งสองคน
แล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อครับ
คุณจิรายุทธ์ฟังแบบนี้แล้วคืนนี้ก็ไม่ง่ายนะคะ

จะดึงเรือออกมาจากจุดที่เป็นจุดน้ำวนให้ได้เนี่ย
มันดูแล้วอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะนะ
อุปสรรคมันค่อนข้างเยอะคือหนึ่งอย่างที่ผมบอกคือเรือมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งตัน
น้ำป่าศักดิ์ที่อยู่ในช่วงน้ำหลากซึ่งน้ำเยอะมากมาก
ซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมาผมเห็นชัดเจนแล้วว่าน้ำขึ้นตลอดเวลา
จนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ จุดจุดที่จะลากไปนี่อยู่ไกลจากจุดที่จมอยู่เยอะไหมฮะ ที่เจ้าหน้าที่จะลากไปตรงนั้นให้ได้ที่ว่าจะจุดที่จมอยู่ ครับจุด จุดจุดที่เรือจมอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากสามแยกจุดศูนย์กลางหรือว่าสามแยกครับ
พนันเชิงเนี่ยประมาณประมาณสิบเมตรนะครับจุดจุดที่จมเนี่ย
ซึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเป็นเรื่องที่ยากมากครับ

ก็คือการลากเรือไปอยู่ในจุดที่คาดว่า
จะปลอดภัยสำหรับนักประดาน้ำที่จะลงไปสำรวจอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไปดูเรื่องของ ศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอ ใช่ครับ
ห่างจากจุดเรือจมไปสักสิบกิโลเมตร

ตอนนี้ครับผมได้รับการยืนยันมาแล้วนะครับ
ว่าร่างผู้หญิงที่พบเป็นศพ
ห่างจากจุดนี้ประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ
เป็นร่างของผู้สูญหายจริงนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังจะนำร่างเข้ามาที่วัดพนันเชิงมาให้ญาติ

ตอนที่ที่ศพมาถึงก็แล้วกันนะฮะ
งั้นฝากคุณจิรายุทธ์ตามต่อให้หน่อยนะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าอะไรแจ้งเข้ามานะคะ

นี่ฮะภาพปฏิบัติการล่าสุดนะครับ
เบื้องต้นณขณะนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ยืนยันว่าได้รับการแจ้งว่า
ศพผู้หญิงที่เจอเนี่ยคือคุณนรมนที่ศูนย์หายไปกับเรือ